น้องนักเรียนชั้นมสองค่ะพาเพื่อนไปสามคน
รุมตบเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นมสองด้วยกันหนึ่งคนสามรุมหนึ่ง
คุณผู้ชมจิกหัวรัวหมัดต่อยแล้วก็ถีบ

คุณผู้ชมดูคลิปแล้วเดี๋ยวเราเล่าไปพร้อมกันเลยนะคะ
เนี่ย เนี่ยคุณดูนะคุณดูพฤติกรรมเองดิฉันขอขอ อนุญาต บอกข้อมูลแล้ว กันสามหนึ่งสามหนึ่ง

เด็กนักเรียนของโรงเรียนมัธยมมัธยมต้นแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
ปิดห้องปิดห้องเรียนรุมตบเพื่อนแบบสามรุมหนึ่งพร้อมอัดคลิปประจาน
ตอนนี้น้องคนเจ็บบอบช้ำหนักทั้งร่างกายและจิตใจ

ฝากร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องด้วย
นักข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
น้าของน้องนักเรียนคนที่ถูกรุมทำร้ายในคลิปเนี่ยนะคะ

หลานสาวชื่อว่าน้องก่อย่าเรียนอยู่ชั้นม๒
ถูกเด็กหญิงนุ่นเพื่อนข้างบ้าน

พาพวกมาอีกสองคนมารุมทำร้ายร่างกาย
โดยเด็กหญิงนุ่นมาหาเรื่องหลานสาว
ข้อหาอะไรรู้ไหมที่ถูกตบแบบนี้
ข้อหาไปแย่งแฟนไปแย่งแฟนของเขา

ใช่หลานสาวเนี่ยก็คือคนเจ็บบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะ
แย่งแฟนอะไรไม่เคยรู้เรื่องเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงน้าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ

มีแฟนเขาว่าแฟนไอ้เด็กคนนั้นที่มาตีว่ามาชอบหลานหนู
แต่หลานหนูไม่รู้เรื่องก็นั่งอยู่นั่นแหละ
เขาก็ชวนกันมาตบเลยจ้ะ
แล้วได้มีการพูดคุยกับฝ่ายนั้นบ้างไหมครับหลังจากเกิดเหตุเนี้ย
ก็เห็นว่าพ่อแม่มันก็มาพูดอยู่นะ
แม่หนูโทรบอกก็มาขอแบบว่าจะไม่ให้เกิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกคนนึงมันไม่ยอมมันเสียงแข็งดำเนินคดีเลยค่ะพี่
ก็คือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้อีก
อะไรอย่างเงี้ยเด็กมันจะได้ได้ใจอะไรอย่างเงี้ย
เกิดเหตุการณ์บ่อยมากพี่ที่โรงเรียนนี้ไม่เอาจริงเอาจังสักที
พอมาเกิดกับหลานตัวเองไม่ยอมแล้วพี่
สรุปคือไปชอบผู้ชายคนนั้นแต่ผู้ชายคนนั้นดันมาชอบน้องคนนี้

เอ้าแล้วผิดอะไร ค่ะ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วย โอ้ยน้องครับมสองนะตั้งใจเรียนดีกว่านะครับ
ลองคิดเลขคิดเลขก่อนก่อนจะคิดถึงผู้ชายคิดเลขก่อนนั่งตั้งใจเรียนก่อน